ผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีหน่อยนะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะครับผู้ชายคนนึงเนี่ยมีเมียอยู่แล้วนะ

แอบไปจีบไปคบกับผู้หญิงอีกคนนึง
พอเขาจับได้ว่าเอ้ามีเมียแล้วเนี่ย เขาก็ขอเลิก ค่ะ

ก็ถูกแล้วไปเผาบ้านเขานะ

ไม่ยอมเลิกนะฮะแล้วไปเผาบ้านเขานะครับ
ไฟไหม้บ้าน ป้าต่ายมาเผาบ้านช่วยด้วย

นี่ฮะหญิงสาวเจ้าของบ้านถ่ายคลิปหลักฐานเอาไว้นะครับ
กลางดึกคืนที่ผ่านมาครับกำลังหลับกันอยู่เลย
แล้วก็บอกว่าได้หลักฐานแบบนี้เนี่ยตำรวจจะว่ายังไง
ถึงขั้นเผาบ้านกันเลยนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ ไปคุยกับเจ้าของบ้านนะฮะผู้เสีย
หายนะครับ คุณสาวิตรีนะ อายุสามสิบสองปีนะครับ คุณปุ้ยนะเธอ
ก็พาไปดูความเสียหายของบ้านนะครับบ้านอยู่ที่หมู่สามอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
คือไฟเนี่ยไหม้ที่นอนหมอนมุ้งข้าวของต่างๆ เสียหายเยอะนะฮะ
ยังโชคดีที่ดับทันนะครับ ไม่มีไฟไฟติดต่อใจไม่ได้ ประตูที่หน้าห้องพักเนี่ย ของพี่สาวนะ
ที่อยู่ห้องติดกันก็ถูกกระสุนเนี่ยยิงใส่อีกนัดหนึ่ง
ภาวะกันทั้งบ้านเลยทีนี้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ทางฝั่งของเจ้าของบ้านบอกว่า
คนก่อเหตุคือในตายนะครับในตายอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นอดีตเพื่อนชายคนสนิท
ที่คุณปุ้ยเขาเคยคบหาด้วย ทีนี้คุณปุ้ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ
คบกับตายมาประมาณหนึ่งปีแต่ตอนหลังมารู้ว่าตายเนี่ยมีเมียแล้ว
ก็ขอเลิกนะตีตัวออกห่างแต่ในตายไม่ยอมฮะไม่ยอมเลิกนะ
กันยายนที่ผ่านมาตายมาดักทำร้ายนะครับ
ใช้อาวุธเนี่ยมาตีที่หัวด้วยนะฮะ โชคดีที่ตอนนั้นพี่สาวมาช่วยห้ามไว้ทัน ค่ะ
แต่ก็เจ็บเย็บไปห้าเข็ม นี่ยังไม่หายดีเลย
ไปแจ้งความคดีก็ยังไม่คืบหน้าคุณปุ้ยบอก
ตีสองเมื่อคืนได้ยินเสียงหมาเห่าแถวบ้าน
แล้วมีน้ำมันเนี่ยมันสาดกระเด็นเข้ามาในห้อง
ก็รีบวิ่งไปเรียกพี่สาวกับพี่เขยที่อยู่ห้องใกล้กัน ไม่ได้
นี่เห็นไหมฮะจุดหน้าบ้านก่อนนะฮะ
พอวิ่งออกไปหาพี่สาวพี่เขยไฟลุกพลึบขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
แล้วเห็นผู้ชายใส่เสื้อขาวกางเกงสีครีม
เธอบอกเธอจำได้ก็คือในตาย วิ่งหันหลังออกไป
แล้วก็ไปแจ้งความนะคือเธอบอกว่าพอไปแจ้งความเนี่ย
ตำรวจบอกว่าให้มาใหม่ตอนเช้า อ่าจนกระทั่งสายวันนี้เนี่ย
ตำรวจก็ยังไม่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยเธอบอก
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งด้วย กระสุนนี่เข้าประตูบ้านนะฮะ
นี่ยังเก็บหัวกระสุนไว้เลยแล้วก็ให้ตำรวจไปเป็น
หลักฐานนี่เห็นไหมฮะ นอกจากมาเผายังมายิงอีก ยืนยันว่าในตาย
ยิงปืนเข้ามาซึ่งในบ้านเนี่ยมีเด็กเล็กนะเป็นลูกเนี่ยอยู่อีกสองคน

อยากให้ตำรวจจับตัวในตายให้ได้โดยเร็ว
เพราะตอนนี้ทุกคนที่บ้านอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
กลัวว่าในตายจะย้อนกลับมาทำร้ายอีก
อยากให้เจ้าที่ตำรวจ ยังไงคือ ช่วยจับ
ที่ขานะพี่ มีกำไลเอ็มอยู่ตรงข้อเท้า แล้วก็ บุกมาวางเพลิงที่นี่สองครั้งแล้ว
ไม่รวมที่ว่าครั้งแรกทำร้ายร่างกายน้องมันด้วยครับ
ในตายนี่หนีหายไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เราก็ไปตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ของในต่ายนะ ก่อนจะเกิดเหตุไปเผาไปยิงใส่บ้านเขาเนี่ยนี่ฮะโพสต์เอาไว้นะ บอกแล้วว่าอย่าบังคับกูกูอยู่ของกูดี ๆแล้วถือปืน ค่ะ อืม
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่สุพรรณบุรีนะฮะ
นี่คุณกันจอมพลังเนี่ยพอทราบเรื่องก็ไปช่วยเหลือผู้ที่เขาเป็นผู้เสียหายนะครับ
ก็แน่นอนแล้วฮะต้องตามหาตัวของในตายให้เจอนะครับ
บ้านของตายนี่อยู่ห่างจากบ้านของผู้เสียหายแค่หนึ่งกิโลนะครับ
นี่นะฮะคุณจ๋าแจ่มสีก็เลยไปบ้านของตายหน่อย ไม่เจอนะฮะไม่เจอตายนะ
คือตายนี่หายออกไปจากบ้านตั้งแต่ไปก่อเหตุเมื่อคืนนะฮะ แต่เจอเมียของตายนะ
นี่เมียของตายนะ บ้านนั้นก็ ไปคบหากับเขาไปแอบคบหากับเขาจนเขาจับได้ว่ามีเมียแล้วขอเลิกไม่ยอม ค่ะ
คือเมียของตายเนี่ยบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องหึงหวงอย่างเดียว
อันนี้เธออ้างนะเธออ้างว่าสามีเธอเนี่ยโกรธแค้นฝ่ายหญิงบ้านนั้น ที่ยืมเงินแล้วไม่คืน
ทวงทีไรก็บ่ายเบียงทุกครั้ง ก่อนหน้านี้ที่คบหาอยู่กับสามีเธอ เธอก็รู้นั่นแหละ
แล้วสามีก็มาเล่าให้ฟัง บอกว่าเขามาขอยืมเงินด้วย สามีก็หลงเชื่อให้ยืม ค่ะ อืม
สุดท้ายเนี่ยเวลาขอคืนไม่ได้คืน สามีเคยมาระบายกับเธอคาดว่าเมื่อคืนจะทนไม่ไหวเลยไปก่อเหตุ ค่ะ
อย่างนี้ก็มีด้วยนะ แต่ว่าแต่อันนี้ฝั่งนี้เขาอ้างนะฝั่งนี้เขาอ้างนะ ฝั่งที่เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ยืนยันว่าเธอไม่รู้เหมือนกันว่าสามีอยู่ไหนนะฮะยังติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
นี่อยากให้สามีออกมาเคลียร์เหมือนกันอยากให้ออกมามอบตัวกับตำรวจ
จะได้ไม่ต้องติดค้างค้างคาใจอะไรกันอีก ค่ะ
ทำไมคือโทรมาบ่อยจัง ก็ไม่ได้มีอะไรนะก็แค่คุยกันธรรมดา
คือเขาคนที่บ้านเขาให้โทรตาม จะคุยธุระไอ้นู่นไอ้นี่อะไรแบบนี้
แต่เคยถามทางแฟนแล้วแฟนเคยพูดให้ฟังก่อนหน้านั้นแต่นานแล้วเขาบอกว่าเรื่องเงิน
ก่อนน่าจะมีปัญหากันนะเขาพูดว่า จะไปเอาเงิน
เขาบอกเขายืมเงินไปแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวได้เงินเดือนออกก็จะให้อะไรประมาณนี้
แต่จะไปเอาเงินหรือว่าจะยังไม่ยอมเลิกก็ไปยิงใส่บ้านเขาไปเผาบ้านเขาไม่ได้ทั้งนั้นนั่นแหละ
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมานะบอกเห็นภาพเนี้ยเห็นภาพตายที่นั่งถือปืนภาพนี้แล้ว ครับ

อยากใส่แก๊กกราวข้างหลังเป็นลายตาราง
คุณกันจอมพลังล่าสุดก็เลยพาผู้เสียหายเนี่ย
ไปแจ้งความไปติดตามความคืบหน้าทางคดีเพิ่มเติม
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุละ
ตรวจสอบประวัติพบว่าเคยถูกจับหลายครั้ง
ทั้งคดีทำร้ายร่างกายทั้งคดีเสพยาเสพติดตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวอยู่